เมื่อกี้นี้จากเรื่องแทงกันพาไปดูเรื่องของวัยรุ่นยกพวกตีกันอีกแล้ว
ไปเที่ยวกันอยู่ดีไปกันหลายสิบคน
แหมนึกว่าไปแล้วเนี่ยจะได้ไปเสพความสุขไปเที่ยวกันสนุกสนาน ค่ะ
สุดท้ายไปยกพวกรุมตีกันเป็นสามสิบกว่าคนเลยนะคะคุณผู้ชม
ร้านเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูนาทีตอนมันเกิดเหตุหน่อยค่ะ
เจ้าบอกบอกแท้น

ข้าวของบินกันว่อนเลย เนี่ย
คือถ้าไม่บอกว่าไปเที่ยวกัน
คุณผู้ชมเข้าใจว่าอะไรไปรบหรือเปล่า

ไปเที่ยวกันสุดสัปดาห์แล้วเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าร้านอาหารริมแม่น้ำชีนะคะ
อยู่แถวช่วงหมู่บ้านบ้านหัวโนนที่ตำบลธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแม้อย่างที่บอกไปเที่ยวกัน
แต่กลายเป็นไม่รู้อีท่าไหนไปก่อเหตุทะเลาะวิวาดกันแบบนี้
ในคลิปคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงโอ้โหมีคนเนี่ยกรีดร้องตะโกนห้ามแล้วนะ
อย่าทำกันวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะมีเกือบสามสิบคนไม่ยอมหยุดนะคะ
ยกพวกตะลุมบอลกันค่ะอีกฝ่ายเนี่ยก็วิ่งเข้าไปหลบในร้านอาหารที่เขาไปนะคะ
แล้วพอเข้าไปในร้านอาหารมันจะเหลือเหรอคะ
เจ้าของร้านเนี่ยโอ้โหกุมขมับเลยทีเดียวพอเข้าไปถึงในร้านปุ๊บเขาก็ปาข้าวของใส่กัน
แล้วก็มีบางคนถือไม้เข้าไปทุบตีอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นคู่อริ
แล้วอีกฝ่ายเนี่ยบาดเจ็บร่วงลงไปกองกับพื้นเลยนะคะ
เจ้าของร้านอาหารบอกโอ้โหนาทีนั้นไม่รู้จะทำยังไงค่ะ
ก็ไปถือไม้ออกมาพยายามไล่แล้วก็ตะโกนห้ามทั้งสองฝ่ายให้แยกออกจากกัน
หลังจากนั้นพอตีกันหนำใจแล้วก็เนี่ยกลุ่มวัยรุ่นนี้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลย
ก็เห็นว่ามีวัยรุ่นหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เจ้าของร้านรีบเรียกให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือด่วน
ส่วนร้านอาหารเนี่ยโอ้ไม่ต้องพูดถึงข้าวของเครื่องใช้พังเสียหายละค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็เลยไปพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านหน่อย

มีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน

ก็มาใช้บริการเนี่ยที่ร้านแพรริมแม่น้ำชีแบบนี้
ตอนแรกก็มีปากเสียงกันก่อนค่ะ
แล้วก็มีการด่าพนักงานเสิร์ฟของเขาด้วย
พนักงานเนี่ยคือประมาณว่าลงไปเก็บจานเก็บช้อนซ่อม
เพราะก็กลัวว่าเฮ้ยเห็นทะเลาะกันท่าไม่ดี ค่ะ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้
ปรากฏพอพนักงานลงไปเก็บ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่พอใจค่ะ

แล้วเอาท่อนไม้ขวดน้ำพลาสติกขวดแก้ว

แล้วมันก็เลยเกิดจังหวะชุนละมุนชุลเกกันอยู่แบบนั้น
มีการใช้ท่อนไม้ตีเด็กเสิร์ฟ

เขาอยู่นี่พอดีตำรวจมาเขาก็เลยแตกขึ้นหนีเลยหมู่บ้าน เขาจะผิดระหว่างเด็กเสิร์ฟกับเด็กน้อยที่มาเที่ยว
โอ้โหเนี่ยเขาเดือดร้อนเลยแล้วถามว่าพี่เสถียร

ร้านพี่พังขนาดนี้มีใครมาแสดงความรับผิดชอบไหม
พี่ก็บอกโอ้ใครเขาจะมา
แต่ว่าตอนนี้พี่บอกไม่อยากเอาเรื่องนะเอาจริง

เพราะว่าเพิ่งจะกลับมาเปิดร้านเองหลังจากโควิด
แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องมันบานปลายเนี่ย

ตอนนี้สิ่งที่อยากจะได้คือขอให้ตำรวจน่ะนะคะ
เจ้าของพื้นที่จัดกำลังสายตรวจออกตรวจสอบให้หน่อยนะคะ
ป้องกันเหตุแบบนี้เพราะมักจะมีวัยรุ่นมาแบบนี้เยอะๆล่ะค่ะ

สงสารข้าวของเสียหายปิดโควิด ไปก็นาน ใช่
เปิดมา ทีก็โอ้โหมาเจออย่างนี้เลยนะคะ ใช่ อืม